เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นคลิปที่ชาวโซเชียลเขาแชร์กัน
ต้องบอกว่ายอมใจ ยอมใจความหนาของผิวหนังเลยจริงๆ
และความไม่มีความรับผิดชอบนะคะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ย้อนสอนมาค่ะ
ย้อนสอนมาเสร็จปุ๊บไปชนเข้ากับคนที่เขาขี่จักรยานมาตามปกติเนี่ย
ชนเขาเต็มแบบนี้ค่ะ
คุณรู้ไหมมอเตอร์ไซค์บอกว่ายังไง ไม่ได้ชนก็จักรยานมาชนเขาอะ ยังไงฮะ อ้าวคุณย้อนสอนน่ะ
นี่คือเราเห็นกันชัดเลยนะคะเป็นถนนรังสิตนครนายกค่ะ
คนที่ปั่นรถจักรยานมาตามปกติตามทางเนี่ยนอนหมดสติเลยเลือดข้างในสมองด้วยนะคะ
แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ บอกว่าเขาไม่ทำอะไรผิดจักรยานมาชนเขาเอง
แต่ก็ช่วยนะก็ช่วยพยุงคนขี่รถจักรยานขึ้นมาพร้อมกับคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยไว้บนทางเท้า
ซึ่งคลิปนี้นะคะแอดมินเพจหัวร้อนเนี่ยเขานำมาแชร์ระบุข้อความว่า
โดนคนมีสีชนแล้วหนีหัวร้อนเลยโปรดใช้วิจารณญาณยังไม่ฟันธงข้อเท็จจริง
โปรดใช้วิจารณญาณย้ำสองรอบเลยนะ เขาพาดหัวมาแบบนี้ นักข่าวของเราก็ไปสอบถามเลยค่ะ
สอบถามนางปรานีฉายวงคนขี่จักรยานที่โดนชนล้มคว่ำลงไปนี่แหละ
สภาพเธอเนี่ยนะรอบดวงตาและลำคอเนี่ยมีรอยช้ำทั้งสองข้างหน้าผากมีผ้าติดแผลปลิดไว้
จักรยานล้อหน้าบิดเบี้ยวตะแกรงหน้าเนี่ยก็ยุบไปเลย
นางปราณีเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้ามืดของวันจันทร์เนี่ยเธอก็ปั่นจักรยานจากที่ทำงานจะกลับบ้านในชุมชนเคหะ
มาถึงบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าย่านคลองเจ็ด เหมือนภาพมันตัดนะคะ

ไม่รู้สึกตัวไม่รู้เรื่องนึกอะไรไม่ออกอีกเลย

รู้สึกตัวอีกทีจริงก็คือมีคนเอามือมาตบที่แขน
เธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คนขี่มอเตอร์ไซค์อะ พูดกับเธอว่าไงรู้ไหม อืม ยังไงฮะ
เธอขี่จักรยานมาชนรถเขา
ก่อนที่จะมีเสียงคนเห็นในการตะโกนสวนกลับมาเลยบอกว่า
ก็ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ขี่ย้อนสอนมา คุณจะไปชนเขาไหม

คนขี่มอเตอร์ไซค์ถึงได้เงียบนะคะ
แล้วก็บอกให้เธอนั่งรอรถกู้ภัยจะได้ส่งตัวไปโรงพยาบาล
พอรถมาถึงก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลค่ะ

พอมาถึงโรงพยาบาลหมอก็รักษาอาการบาดเจ็บ
ปรากฏว่ามีอาการเลือดข้างในสมองค่ะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์บอกว่าถึงมือหมอแล้วใช่ไหม
ขอตัวไปทำงานก่อนนะเพราะว่ารีบ

ช่วงสายคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้กลับมาถามอาการอีกครั้ง
แล้วก็พูดเหมือนเดิมว่าอะโอเคแล้วดีขึ้นแล้วนะ

หลังจากนั้นคงจะรีบมากค่ะเพราะหายไปเลย
ติดต่ออะไรไม่ได้อีกเลยไม่มาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย

ขณะเกิดเหตุมาตามตัวคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้มาให้ได้
ก็พบว่าเป็นคนชุมชนเดียวกันเองอะคุณ
ชื่อนายจารึกพิพักดีอายุห้าสิบสามปีค่ะ

แต่อยากให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อยได้ไหม
ตอนนี้ค่ารักษาพยาบาลมันเจ็ดพันกว่าบาทแล้ว

ประกันสังคมก็ไม่มีเป็นแค่ลูกจ้างรายวัน

นี่ยังต้องมาออกค่ารักษาเองอีกเหรอ
เห็นตอนเขามาเรียกเขาเรียกว่าสะกิดสะกิดไง
บอกป้าป้าป้าอย่างนี้ป้าก็ลืมตามาอ๋อมันหน้าเขา
แล้วป้าไม่รู้ว่าเขาชนไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
ป้าก็ถามว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นมันอะไรเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าก็ป้าแหละมาชนรถผม
แล้วแล้วป้าก็เฉยเฉยแล้วคนก็พูดซ้อนขึ้นมา
เขาบอกก็คุณ ขับ ย้อนมาแบบนี้มันก็เกิดแบบนี้แหละ
เขาก็เลยเงียบไป เขาก็ป้าเป็นไงบ้าง
บอกมันก็เจ็บอะสิมันจะเป็นอะไรล่ะ
มันเจ็บมันปวดไปหมดเนี่ย เออผมไปแล้วนะ
ผมรีบไปทำงานแค่นี้แล้วเขาก็ไม่มาอะไรเลย
คือป้าคงต้องใจเด็ดมากจริงมั้งคะ
ถึงขี่จักรยานชนมอเตอร์ไซค์ได้แบบนั้นนะคะ
อืมด้านนางพรเพลพิพักกิจพี่สาวของนายจารึก
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าน้องชายไม่ได้เป็นคนมีสี
ไม่ได้เป็นตำรวจตามเพจชื่อดังกล่าวหานะ
แต่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วมันก็เลยชุดมันก็เลยคล้ายกับตำรวจเฉย
สอบถามน้องชายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็ยอมรับค่ะว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ชนนางปรานีจริงแต่เขาไม่ได้ตั้งใจชน
ก็เขามองไม่เห็นส่วนเรื่องที่หลังเกิดเหตุไม่ไปแสดงความรับผิดชอบ
น้องชายก็บอกว่าก็ไม่รู้จะไปติดต่อที่ใครนี่นะ
ถึงจะเคยเห็นหน้านางปรานีบ้างแต่มันอยู่กันคนละซอยอะ
แต่ตอนนี้น้องชายรู้เรื่องแล้วแล้วก็บอกว่ายินดีจะรับผิดชอบทุกอย่าง
ได้มีการเจรจากับหลานของผู้เสียหายแล้วด้วย
คือว่าก็ไม่ได้ตั้งใจคือต่างต่างคนต่างมา ยายอู๊ดแกมาคือรถมันจะ เติมน้ำมันแล้วเลี้ยวออกจากปั๊มส่วนยายก็จะขี่จักรยานมาก็คือมองดูลักษณะก็น่าจะเฉียวหรือจะชนก็ก็ไม่รู้
เพราะว่าในคลิปมันมันมองไม่ค่อยเห็น
เขาก็เล่าอยู่แต่ตัวน้องชายไม่ค่อยได้รู้จักยายก็

แต่ว่าจำไม่ได้ว่าแกอยู่ตรงไหนช่วงไหน
แต่ว่าอย่างนี้เรารู้จักกันเราเห็นกัน
แต่ว่าน้องชายคือไม่รู้ว่าตัวยายแกจะอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง
มันก็เลยเหมือนกับไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้ไปดูอย่างนี้
คือทำงานแต่เขาบอกว่าเขาก็ให้เบอร์ติดต่อไปแล้ว
ตัวเขาเองเขาไม่หนีอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่หนี
แต่ทีนี้เขาไม่คิดว่าคืออาการยายจะเป็นเยอะ
คือคิดว่าจับแกขึ้นมาข้างนี้แล้วแกคงจะไม่เป็นอะไรมาก
ก็เลยไปทำงานแต่หลังจากนั้นเราไม่รู้
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นตัวเขา
ลองมองกลับกันก็เข้าใจว่าเออมันก็ต้องช่วย
แต่ทีนี้ว่าเขาก็ช่วยเข้าข้างแล้วช่วยเรียกรถพยาบาลอะไรให้อย่างนี้แล้ว
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเดาใจกันไม่ถูก
จริงอยู่ว่าผิดโอเคก็ยอมรับว่าผิด
ถูกต้องครับผิดครับเพราะคุณขับรถย้อนสอน
คือคุณจะออกจากปั๊มคุณจะขี่มา

ใช่ต่างคนต่างมาเพราะจักรยานยนต์คุณขับย้อนสอนคุณผิดเต็มอยู่แล้ว
มันใช้คำว่าต่างคนต่างมาไม่ได้แล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่าอาการจะเป็นหนักเหรอคะ
ก็เห็นว่ากลับมาถามอาการแล้วด้วยนี่นะคะ
แล้วประเด็นก็คือว่าเขามีอาการเลือดข้างในสมองอะค่ะ ครับ
คือแค่ช่วยเรียกรถพยาบาลช่วยพยุงขึ้นมา
มันไม่ได้ช่วยทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันหักล้างกันได้นะ
รับผิดชอบด้วยถ้าอยู่ซอยข้างกันตามหากันมันไม่ยากหรอกค่ะ
คนชุมชนเดียวกันถ้าคุณจะตามหาจริง
แต่เอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นออกมายอมรับแล้ว
แล้วก็บอกว่ายินดีจะรับผิดชอบเจรจากับหลานแล้ว

สำหรับทางด้านคดีนะคะนายจารึกแล้วก็นางปรานี

นางปรานีก็ถอนแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรธัญบุรี

ค่ารักษาพยาบาลและค่าเสียหายทุกอย่าง
เป็นโชคดีของนายจารึกนะคะ